คุณผู้ชมครับตลอดระยะเวลา สามร้อยสามสิบเจ็ด วัน
แห่งการที่สำนักพระราชวังนั้นเปิดโอกาสให้ประชาชน
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมหาราชวังนั้น
เราย้อนกลับไปดูถึงความจงรักภักดีของประสบคณิกรนะครับ
ที่ได้มากราบถวายบังคมพระบรมศพตลอดห่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับ
หลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปยังพระบรมหาราชวัง
เพื่อแสดงความอาลัยและเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
สำนักพระราชวังได้สรุปยอดรวมประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บนพระที่นั่งดุสิตมหาประสาทในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม
ตั้งแต่เวลา ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีของวันที่ ห้า จนถึงเวลา สองนาฬิกาสิบแปดนาทีของวันที่ หก ตุลาคมว่า
มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบเก้า คน
และมีประชาชนถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นเงิน เจ็ดล้านหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสิบแปด บาท
รวมระยะเวลา สามร้อยสามสิบเจ็ด วัน
มีประชาชนที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร สิบสองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน
และมีประชาชนถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นเงินทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบเก้าล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง สตางค์ครับ